บนท้องถนนอีกแล้วไอ้เรื่องการขับปาดกันไปปาดกันมาจนเกิดเป็นอารมณ์สุดท้ายจบลงที่ลูกปืนนะคะ
คือมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาก็ขับรถมาแล้วก็ไปเกิดการปาดหน้ากันกับรถเก่งคันหนึ่ง ครับ
เขาบอกว่ารถเก๋งมาปาดหน้าเขาก่อนก็ปาดกันไปปาดกันมาจนกระทั่งเขาขับตามทันรถเก๋งก็ลงจากรถตัวเองเลยจะไปเอาเรื่อง
สุดท้ายลงไปยังไม่ทันได้พูดพร่ำทำเพลงเลยค่ะคนในรถเก๋งเนี่ยยิงสวนออกมาเลยเข้าชายโครง โอ้บาดเจ็บเลยนะคะ ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ คนที่ถูกยิงก็คือนายพงธรอรุณเจริญวัย สี่สิบเอ็ด ปีนะคะ
ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยพลเมืองดีก็รีบนำตัวนายพงธรส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
และเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวไปเอ็กซเรย์อย่างด่วนเลยเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ เพราะว่าโดนยิงเข้าที่ชายโครงค่ะ
ก็ถามพลเมืองดีที่เอามาส่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าเขาไม่รู้เหมือนกันว่านายพงธรถูกยิงมาจากไหน
แต่ที่เขามาเจอเนี่ยเจอนายพงธรอยู่หน้าบ้านบ้านของนายพงธรเองอะ
แต่ว่าเลือดเนี่ยไหลอาบเลยภรรยานายพงธรก็ไม่อยู่ก็เลยรีบนำตัวมาส่งโรงพยาบาล
สอบส่วนเบื้องต้นก็รู้มาว่านายพงธรคนนี้ไปดื่มเหล้ากับเพื่อนที่ร้านอาหาร
ไปได้สักพักหนึ่งก็โทรหาภรรยาแล้วบอกว่าเออเนี่ยกำลังจะกลับบ้านแล้วนะ
แล้วก็ขับรถออกมา ระหว่างทางกลับบ้านค่ะมีปัญหาขับปาดหน้ากันกับรถเก๋งคันหนึ่ง
พอถูกปาดหน้านายพงธรก็มันก็ไม่พอใจเนาะเมื่อเกิดอารมณ์กัน
กันไปปาดกันมาแล้วก็ขับตามทันแล้วก็ลงจากรถตัวเองเลยเดินไปหาคนขับรถเก๋ง
แต่ถูกคนในรถเก๋งยิงสวนออกมาหนึ่งนัดแล้วคนขับรถเก๋งก็เร่งเครื่องหนีไปเลย
นายพงธรมีสตินะคะถูกยิงรู้ว่าถูกยิงนะรีบวิ่งกลับไปขึ้นรถขับตาม
เอาไม่ขับไปโรงพยาบาล ขับตามเลยขับตามก่อนตอนนั้นอาจจะยังมีแรงตกใจด้วยแรงโกรธด้วย
ยังพอมีแรงก็ขับตามแต่ว่าไม่ทันค่ะพอรู้ตัวว่าไม่ทันแล้วล่ะเลยตัดสินใจขับรถกลับบ้าน
แล้วจนชาวบ้านอะเขามาเจอว่าโอ๊ยนายพงธรเป็นอะไรทำไมเลือดอาบแบบนี้ แล้วลักษณะเขาก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วอะค่ะ ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลในรถนายพงธรคันนี้เนี่ยเสื้อเสื้อที่เปื้อนเลือด อืมครับ อืม
ข้างที่นั่งข้างคนขับข้างในรองเท้าแตะข้างซ้ายอยู่ส่วนหน้าบ้านรองเท้าแตะข้างขวาแล้วก็มีกองเลือด นี่น่าจะไปตั้งแต่แรกนะ
พันธุ์ตำรวจเอกประสานแก้วมหาสุริวงศ์ผู้กำกับการสภเมืองปราจีนบุรี
ก็เรียกประชุมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเลยนะคะ
ลงพื้นที่ติดตามกล้องวงจรปิดตามเส้นทางแล้วก็สืบสวนหาข่าว
ทีนี้ไปดูกล้องวงจรปิดกันคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าจับภาพรถคนร้ายได้เนี่ยคันสีเหลืองเนี่ยค่ะ
ครับ เห็นชัดเลยนะเนี่ยเขาขี่ตามตามกันมาขับตามตามกันมา
กระบะนั่นของนายพงธรใช่ไหม อ่าส่วนคันนี้คือคันที่ยิง
แล้วก็เร่งเครื่องหนีมานะคะ ซึ่งเขาบอกว่าสองคันนี้เนี่ยไล่ตามกันมาเนี่ยกระชั้นชิดเลยเนี่ยจี้กันมาตลอดเลย
จนถึงสะพานข้ามแม่น้ำปราจีนบุรีจี้กันมากว่าสองกิโลเมตรค่ะ
และทุกช่วงที่สองคันขับจี้จี้จี้กันมาเนี่ยกล้องวงจร

ชั่วโมงค่ะอย่ารอให้ถึงหมายจับออกแล้วเจ้าหน้าที่ต้องไปควบคุมตัวนะคะ